ในช่วงเวลานี้นะครับเราจะไปตามความคืบหน้า
คดีฆ่าโหดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ
นอกจากพฤติกรรมในการก่อเหตุแล้วเนี่ย
ก็ต้องไปดูแล้วครับว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยมีมูลเหตุจูงใจอะไร
เมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้นะฮะ
เป็นบุคคลใกล้ชิดในครอบครัวกับผู้ตายนี่แหละ
เดี๋ยวล่าสุดเป็นยังไงเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่นี่คือที่เกิดเหตุนะครับ
ที่เกิดเหตุที่เมื่อวานนี้ มีผู้ออกตามหานางอาคอนสมคำวัยห้าสิบเก้าปี
หายไปจากบ้านอยู่หลายวันนะครับหาไปหามาเนี่ยมาพบว่า
ถูกฆ่าแล้วก็ยัดใส่ถังพลาสติกสีน้ำเงินขนาดสองร้อยลิตรใบนี้
แล้วก็ยัดเอาไว้ในเมนเผาศพในสุสานบ้านสันบ่อเย็นหมู่สอง
ที่บ้านสรรบ่อเย็นตำบลโปงทุ่ง อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนนี้รู้ตัวแล้วนะครับว่าใครเป็นคนก่อเหตุนะครับพฤติกรรมต่าง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไล่เรียงให้นะครับ
นางอาคอนหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคมนะครับ
ญาติญาติก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยกันออกตามหา
แล้วไปพบศพบ่ายเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่ธันวาคม
นี่คือนางอาคอนสมคำอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
ส่วนภาพอีกจอนึงเนี่ยคือที่เกิดเหตุ
เมนเผาศพของสุสานที่บ้านสรรบ่อเย็น พื้นที่บ้านของผู้ตายนี่เองนะครับ
ตำรวจสพแม่กาที่ดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวานนี้หลังจากได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
มีชุดพิสูจน์หลักฐานไปด้วยมีแพทย์โรงพยาบาลดอยเต่าด้วย
เพราะตอนชาวบ้านเขาออกตามหากันเนี่ยก็เดินหากันนะฮะ
บางคนก็โทรศัพท์ตามเบอร์มือถือของนางอาคอน
แล้วมีเสียงโทรศัพท์มือถือดังออกมาจากเมนด้วย ค่ะ
ก็ไล่ไปหาไปเปิดดูเอาเจอแบบนี้จริงนะครับ
ถูกฆ่าแล้วก็เอาศพใส่ถังใบนี้ยัดใส่เมนเอาไว้
แต่คนร้ายเนี่ยเอามาทิ้งตรงนี้เพราะอะไร
เผาไม่ทันตั้งใจจะเผาหรือว่ามีคนมาเจอก่อนเลยต้องไปก่อนหรือยังไง
เนี่ยเดี๋ยวค่อยไล่ไปนี่คือ ทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้ต่างของผู้ตายนะครับ
ที่อยู่ในเมนนะฮะพร้อมกับศพที่ถูกยัดใส่ถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตรเอาไว้
ถังพลาสติกสีน้ำเงินนะครับร่างนางอาคอนเนี่ยยัดอยู่ในถัง
เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสามวันนะครับ
ก่อนที่จะมีคนมาเจอนะครับเจ้าหน้าที่เอามาตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ย
เอาสภาพศพก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ สภาพศพของนางอาคอนสมคำวัยห้าสิบเก้าปี
มีบาดแผลรอยช้ำบริเวณคางซ้าย
ใบหน้าด้านขวาเนี่ยมีรอยบวมลักษณะบาดแผล
คล้ายกับถูกของแข็งตีนะแต่ไม่มีบาดแผลถูกแทงหรือว่าถูกรัดอะไรนะครับ
ลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็จับ ยัดใส่ถังในท่านั่ง คุกเข่าแบบนี้
ถ้านั่งงอเข่าลักษณะแบบนี้ นี่ฮะนั่งยองลักษณะ งอเข่าแบบนี้นะครับ
แล้วก็เอาไปวางไว้บนเชิงตะกอนนะฮะถังน้ำขนาดสองร้อยลิตรสีน้ำเงินเนี่ย
เอามาครอบเอามาปิดเอาไว้ ถังขนาดสองร้อยลิตรใบนี้นะครับ
ความสูงของถังเนี่ยสูงเก้าสิบห้าเซนติเมตรปากถังกว้างหกสิบเซนติเมตร
ถ้าไปดูที่นางอาคอนผู้ตายเนี่ยเธอสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรตัวค่อนข้างเล็ก
เพราะฉะนั้นถ้า จับในท่าคุกเข่าเหมือนกับที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
ก็จะยัดใส่ไปได้ นะฮะ ไปดู ทรัพย์สินต่างๆนะครับ
ที่เจออยู่กับศพนะครับมีกระเป๋าหนึ่งใบนะฮะ
หลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับมีสร้อยทองหนึ่งเส้น
มีกระเป๋าเงินใบหนึ่งนะครับเครื่องสำอางธนบัตรเงินเหรียญ
มีที่มัดผม มีไม้ไผ่ผ่าซีกด้วย
มีกุญแจรถด้วย แล้วก็แน่นอนนะฮะ
มีถังน้ำสองร้อยลิตรสีน้ำเงินหนึ่งถัง แล้วก็มีผ้าใบสีน้ำเงินอีกหนึ่งผืน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพวกลายนิ้วมือแฝงไปแล้วนะครับ ในทรัพย์สินต่างๆแล้วก็ถังน้ำนะครับ
รวมทั้งโทรศัพท์มือถือที่เจอเนี่ยได้ไปตรวจสอบนะฮะ
ตรวจสอบการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้ตายนะฮะคือตอนไปเจอศพเนี่ยโทรศัพท์ยังเปิดอยู่นะฮะ
ค่ะ ก็เขาถึงได้ตามตัวเจอไง แบตยังไม่หมดด้วยนะฮะ
ใช่ โทรไปแล้วเจอเลยนะฮะได้ยินเสียงเลยนะครับ ตามเสียงโทรศัพท์เสียงเรียกเข้ามาเลย
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่เนี่ย พอรู้แล้วนะฮะว่าผู้ตายคือใครนะครับ
ก็เลยไปที่บ้านนะครับบ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าหมู่สองตะบนโป่งทุ่ง
อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ นี่คือบ้านของนางอาคอนผู้ตายนะฮะ
หอมอะไรพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็มี รถเข็นตรงนี้นะครับ
แต่หลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งที่เจอในบ้านของผู้ตายเนี่ยรถเข็นที่มีเศษหอมแดงแล้วเนี่ย
คือเปลือกหอมมันตกอยู่แถวสุสานด้วยที่มีเมนอะ
นี่ไงพยานหลักฐานไง แล้วที่สำคัญก็คือ พวกผ้าใบสีฟ้าผืนใหญ่
มันลักษณะเหมือนกับผ้าใบที่เจอที่เมนอืมที่เจอศพนะครับค่ะ
เข้าไปค้นที่โกดังเก็บหอมกระเทียมที่บ้านของผู้ตายเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะฮะ
ไปเจอถังสองร้อยลิตรนะครับนี่ฮะ อ้าวลักษณะเหมือนกันเลยอะ
เหมือนกันเลยครับ ถังที่บ้านเนี่ยมีอยู่สองใบ
แล้วที่ถังเนี่ยจะเขียนชื่อคอนเอาไว้คอควายรอเรือ
ชื่อผู้ตายป่ะคะ เหมือนกับที่เมนเลย นะฮะที่ที่เกิดเหตุ
เขาชื่ออาคอน ก็คงเขียนชื่อของเจ้าของถังเอาไว้
เผื่อหายเผื่ออะไรอย่างเงี้ย จะได้รู้ว่าของใครได้ตาม
ใครจะมาขโมยมาหยิบไปเนี่ยจะได้รู้ว่าอันนี้ถังของอาคอนนะ
เออ เหมือนกันเลยครับทุกผู้ชมครับ ที่บ้านเนี่ยฮะ
ที่มีพวกเศษเปลือกหอมมีถังสองร้อยลิตรมีผ้าใบผืนสีฟ้า
เขียนคำว่าคอนเอาไว้เหมือนกันเลยแล้วก็ยังไปเจอ
รอยคราบยางในที่ใกล้ๆบริเวณเมน ซึ่งตรวจสอบแล้ว
เป็นรอยล้อรถเข็นที่มีเปลือกหอม
ซึ่งมันก็เหมือนกับรถเข็นนี่ฮะ ที่จอดอยู่ที่บ้านของผู้ตาย
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ย
สงสัยคนก่อเหตุที่เอาศพนางอาคอนไปทิ้งเอาไว้ที่เมนเนี่ย

ต้องเป็นคนในบ้านแล้วล่ะเพราะว่าหลักฐานทุกอย่างชี้กลับมาที่บ้านหมดเลย
ครับเพราะทีแรกเนี่ยตำรวจก็พุ่งเป้าไว้ตอนที่เจอศพใหม่ใหม่อะนะ
ค่ะตีวงเอาไว้กว้างพอสมควรยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ความขัดแย้งนะจะมีผลประโยชน์อะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าผู้ตายเขาเป็นคนมีฐานะพอสมควร
แม้จะอายุห้าสิบเก้าแล้วก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดี
หรือจะมีประเด็นเรื่องความหึงหวงชู้สาวอะไรยังไงหรือเปล่า
สุดท้ายพอไปที่บ้านเนี่ยฮะ ไปตรวจหาหลักฐานต่างที่บ้านเนี่ย
เอาละ คือวงมันก็จำกัดวงแคบมาแล้วเพราะว่า
หลักฐานต่างเนี่ย มันมุ่งไปที่คนใกล้ชิดที่อยู่แถวแถวบ้านนี่แหละ ค่ะ
แต่ที่บ้านเนี่ยเขาอยู่กับแม่แค่สองคนนะผู้ตายเนี่ย

แต่ในใกล้กันเนี่ยเขามีเครือญาติ
เนี่ยตำรวจเมื่อวานนี้ก็ล็อกตัวไว้นะครับ
ล็อกตัว น้าชายหลานชายกับน้องชายของผู้ตายเอาไว้ นะฮะ
ในฐานะที่ต้องเอาไปตรวจสอบเอาไปสอบสวนกันก่อนนะครับ

สพแม่กาเนี่ยก็พาน้องชายกับหลานชายของผู้ตายไปนะฮะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเมื่อวานนี้ที่ถูกคุมตัวเนี่ยให้การปฏิเสธนะครับ
บอกว่าไม่รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องนะครับ
น้องชายแล้วก็หลานชายของนางอาคอนนะ
เดี๋ยวเราจะค่อยไล่ไปนะครับเพราะว่านางอาคอนเองเนี่ย
เขาก็มีญาติพี่น้องอยู่เยอะพอสมควรนะครับ
ทีนี้ไปดูตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมครับ
ถามว่าบ้านของนางอาคอนเนี่ย
กับเมนของสุสาน
บ้านสรรบ่อเย็นที่ไปเจอศพ
มันใกล้มันไกลกันขนาดไหน

เราวัดมาแล้ว นะพิกัดระยะทางนะครับ ค่ะ
เส้นทางระหว่างบ้านของนางอาคอนผู้เสียชีวิต
ที่บ้านสรรบ่อเย็นตะบนโป่งทุ่งที่ดอยเต่าเชียงใหม่เนี่ย
ห่างจากจุด เมนของสุสานบ้านสรรบ่อเย็น
ระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้น
เพราะฉะนั้นถามว่ามันอยู่ในวิสัยไหมที่ตำรวจบอกว่า
เจอลักษณะรอยที่เป็นคราบยางเหมือนกับรอยล้อรถเข็น
ซึ่งที่บ้านนางอาคอนก็มีล้อรถเข็น
มีรถเข็นที่เขาไว้ใส่พวกเศษหอม

ถ้ามันจะเกิดอย่างนั้นขึ้นจริงเนี่ยนางอาคอนจะถูกทำร้ายอะไรที่บ้านแล้วเสียชีวิต
แล้วเข็นศพไปยัดใส่เมนเอาไว้เนี่ย

ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นระยะทางนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ค้างเอาไว้ก่อนนะ
ผู้ต้องหาเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยเขาสารภาพแล้วล่ะค่ะนะ
ไปดูช่วงเวลาดูไทม์ไลน์การหายตัวไปของนางอาคอนก่อน

นางอาคอนนะฮะหญิงสาวคนนี้นะครับ
นางอาคอนสมคำวัยห้าสิบเก้าปีนะครับ
เธอหายจากบ้านไปนะครับ
เริ่มตั้งแต่นี่ก่อนยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
นางอาคอนเนี่ย ออกไปหาปลากับน้องสาว
น้องสาวชื่อนางอารีนะ

ชื่อนางสาววนิดานะครับ
เขาก็โทรมาหาคือลูกสาวเนี่ยเขาอยู่อำเภอเมือง

เขาก็โทรมาหาแม่ตอนที่แม่ไปหาปลากับนางอารีน้องสาวนะ

สักห้าโมงเย็นช่วงนั้นที่โทรมานะครับ
นางอาคอนก็เลยบอกนางอารีน้องสาวที่ไปหาปลาด้วยกัน

เพราะลูกโทรมาบอกไม่สบาย

ตอนนั้นนางอารีก็บอกว่าโทรไปหา นางอาคอน

ก็เลยคิดว่าเออสงสัยเขาคงไปหาลูกสาวหรืออะไรยังไงละมั้ง
เพราะเห็นลูกสาวโทรมาบอกไม่สบายคงจะไปเยี่ยมลูกหรือเปล่า
ถูกต้องนะฮะ
ธันวาคมวันต่อมาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะฮะ

น้องสาวก็คือนางอารีเนี่ยก็เอ๊ะไปหานางอาคอนพี่สาวที่บ้าน

ก็เอ๊ะยังไงแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้กลับมาก็ไม่เจอ
โทรไปไม่รับสายคิดว่าอยู่กับลูก
ตีห้าเอาก็ยังไม่อยู่ที่บ้าน

นางสาววนิดาลูกสาวนางอาคอน

ก็โทรหานางอาคอนนะโทรหาแม่
แต่โทรศัพท์แม่ไม่มีคนรับสาย

ธันวาคมผัดมาอีกวันหนึ่งนะฮะ

ตอนนั้นทางญาติญาติเนี่ยเขาแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้ว
บอกว่าเนี่ยลูกก็ไม่เจอที่บ้านก็ไม่มี
แสดงว่าที่บอกจะไปหาลูกเนี่ยลูกไม่สบายเนี่ย
แสดงว่าไม่ได้ไปหาลูกแล้วแล้วหายไปไหน
อันนี้คือหายตัวไปแล้วล่ะ
โมงเช้ายี่สิบสี่ธันวาคมคือเมื่อวานนี้
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านร่วมร้อยคนได้ก็ช่วยกันออกตามหาเลยครับ
นอกจากแจ้งตำรวจแล้วก็ช่วยกันออกตามหาเลยนะฮะ
ไล่ตามหาไปตามจุดต่างของหมู่บ้านนะครับ
คือพอไปถึงจุดสุสานบ้านสรรบ่อเย็นที่มีเมนเผาศพเนี่ย
เป็นเมนเผาศพของพื้นที่ของชาวบ้านเขานะครับ
ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ลองโทรศัพท์หานางอาคอนตามเบอร์มือถือของนางอาคอน
ผู้ใหญ่บ้านบอกได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังนะ
ก็เดินเดินหาตามเสียงโทรศัพท์นะฮะ
จนนั่นแหละฮะ จากเก้าโมงเช้าเนี่ยมาถึงสักสิบเอ็ดโมงเนี่ยนะฮะสิบเอ็ดนาฬิกา
ได้ยินเสียงดังมากขึ้นแถวเมนเผาศพ
ก็เข้าไปดูอ้าวเจอถังสองร้อยลิตร
คือปกติแล้วเนี่ยท่านผู้ชมคุณรัชพร ค่ะ
ใครจะเอาถังสองร้อยลิตรไปตั้งเอาไว้ในเชิงตะกอนในเมนเผาศพ
คือมันมันผิดปกติมาก
เขาก็ได้กลิ่นด้วยฮะกลิ่นคือศพมันโอ้โหตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคม

ก็ลองเปิดถังดูเอ้า

มีศพฮะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบฮะ

หลักถงหลักฐานสภาพศพต่างที่เจอในที่เกิดเหตุ

ไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนางอาคอนผู้ตายค่ะ
ก็เจอทั้งครอบครัวเจอยาดเจอชาวบ้านเนี่ย
มาร่วมกันมารวมตัวกันอยู่ที่บ้านของนางอาคอนนะคะ
ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว
อยู่ในรั้วเดียวกันกับบ้านของแม่แล้วก็น้องสาวแล้วก็น้องชายค่ะ
ชาวบ้านเขาก็จับกลุ่มคุยกันนะเพราะบอกว่า
อยู่ที่นี่มาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
มันโหดเยี่ยมแล้วก็อุกชะกันสะเทือนขวัญมาก
เราได้คุยกับนางสาววนิดาอุปการะลูกสาวของนางอาคอนนะคะเธอก็เล่าบอกว่า
คือตัวเธอเนี่ยไม่ได้อยู่กับแม่เพราะเธอทำงานก็เลยไปอยู่บ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
วันที่ยี่สิบสามธันวาคมเนี่ยระหว่างทำงานอยู่
นางสาวอารีก็คือน้าสาวน้องของนางอาคอนน้องของแม่เธอนะคะ
โทรมาหาถามว่าแม่มาหาหรือเปล่าเพราะว่าติดต่อแม่ไม่ได้เลย
แม่หายไปตั้งแต่เย็นวันที่ยี่สิบสองธันวาคมแล้วเธอก็ตกใจมาก
รีบบอกไปว่าไม่เจอนะแม่ไม่ได้มาหาเลยแล้วก็ไม่ได้โทรมาหาด้วย
ถ้าเอาครั้งสุดท้ายที่คุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวได้คุยกันเป็นกิจลักษณะจริงเนี่ย
ไม่ได้มีรางบอกเหตุอะไรหรือว่าชวนให้เอกใจอะไรเลย
ส่วนวันที่แม่หายตัวไปคือยี่สิบสองเนี่ย
ก็คือมีการคุยกันแค่นิดเดียวว่าเออรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายนิดหน่อย
ก็พูดคุยกันสั้นเท่านั้นเองนะคะ
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่เธอถึงถูกฆ่า
ปกติแม่จะเป็นคนร่าเริงเป็นมิตรกับทุกคน
นิสัยดีไม่เคยทะเลาะหรือว่าขัดคอกับใครในหมู่บ้านเลย

แม่แม่แม่แม่แม่
เสียชีวิตไปเมื่อสิบปีก่อนลูกสาวอย่างที่บอกไปว่าทำงานในตัวเมืองเชียงใหม่
เธอเนี่ยก็จะคอยดูแลแม่วัยแปดสิบสี่ปีที่อยู่บ้านน้องชายคนเล็ก

ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามนางอารีนะคะน้องสาวของนางอาคอน
แล้วก็เป็นคนสุดท้ายด้วยที่อยู่กับนางอาคอน
ก็ชวนกันกับพี่สาวนี่แหละไปตกปลาที่หนองน้ำของหมู่บ้าน
พี่สาวเนี่ยไปนั่งดูเฉยแต่ว่าตัวเธอไปตกปลา

สักพักหนึ่งโทรศัพท์พี่สาวดังบอกว่าเป็นของลูกสาว

พี่สาวก็เลยบอกว่าพอดีลูกโทรมาบอกไม่ค่อยสบายเดี๋ยวเรากลับก่อนก็แล้วกันนะ
แล้วก็ขอตัวกลับไปก่อนเธอก็ยังอยู่ตกปลาต่อสักพักหนึ่งตกเย็นค่อยกลับบ้าน

กลับไปถึงบ้านก็เอ๊ะไม่เจอพี่สาวฮะไหนบอกจะกลับบ้านมาก่อน
ก็คิดว่าสงสัยคงไปหาลูกมั้งเพราะลูกโทรมาบอกว่าไม่สบาย
แต่ก็เอ๊ะแปลกเหมือนกันเพราะประตูบ้านมันเปิดแง้มไว้
ปกติพี่สาวถ้าไม่กลับบ้านก็ไม่น่าจะเปิดประตูแง้มแบบนี้

ธันวาคม ลูกสาวโทรมาหาเธอบอกว่า
น้าเจอแม่หนูไหม แม่ไปไหนหนูโทรหาแม่แล้วแม่ไม่รับสาย อืม
คราวนี้แหละค่ะงงกันหมดเลยเพราะเธอเองก็บอกว่า
อ้าวน้าโทรไปแม่ก็ไม่รับสายเหมือนกันนึกว่าอยู่กับหนู

แล้วเมื่อวานแม่ไม่กลับบ้านก็เลยนึกว่าไปหาหนู
คราวนี้แหละค่ะไล่สืบกันโทรหาทุกคนในบ้าน
ปรากฏว่าไม่มีใครรู้เลยว่านางอาคอนไปไหน
ก็เลยช่วยกันออกตามหาแล้วก็กระดำโทรหาเลย
อาคอนไม่รับสายเลยตามกันหาทั่วหมู่บ้านก็ไม่เจอ
สุดท้ายมีหันไปพึ่งศัยศาสตร์ด้วยนะคะ
ไปสอบถามพระในหมู่บ้านรูปหนึ่งนั่งทางใน
พระรูปนี้บอกว่านางอาคอนอยู่ไม่ไกลจากบ้านหรอก
อยู่ในอาคารแห่งหนึ่งทางทิศตะวันตก
เธอก็อะ ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านด้วย
ให้ผู้ใหญ่บ้านระดมชาวบ้านช่วยกันอีกแรงหนึ่ง
ก็ตามหากันอีกรอบนึงเมื่อวานนี้ค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมแล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
จังหวะที่ไล่ตามหาไปตามจุดที่คิดว่านางอาคอนจะไป
เช่นสวนลำไยที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน
หรือว่าบ่อตกปลาก็ไม่เจอก็ไล่หาไปเรื่อย
ทีนี้ระหว่างหาเนี่ยโทรศัพท์ตามไปด้วย
เพราะว่าโทรศัพท์นางอาคอนไม่ได้ปิดไม่ได้ถูกตัดสายอะไร
ยังโทรติดแค่ไม่มีคนรับไล่ไปเรื่อยเรื่อย
จนกระทั่งถึงช่วงเมนที่เป็นสุสานของหมู่บ้าน
ก็เดินหาไปด้วยกดโทรหานางอาคอนพี่สาวไปด้วย
สักพักหนึ่งเอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงโทรศัพท์นี่ เดินตามเสียงไปเรื่อยเรื่อย
จำได้ว่าเอ้ยนี่เสียงเรียกเข้าของพี่สาวเราเอง ครับ
พอเดินตามเสียงไปเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เจอถังน้ำสองร้อยลิตรคว่ำอยู่ในเตาในเมนนี่แหละ
พอยกถังออกดูก็เจอนางอาคอนจริง

โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ เออ ไม่น่าเชื่อจริงจริง
น้องสาวนะนางอารีบอกเลยว่าเสียใจมากนะ
ยืนยันอีกแรงเลยว่าพี่สาวเป็นคนดีมากเป็นคนอัธยาศัยดี
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางไม่ทะเลาะกับใครในหมู่บ้านเลย
อยากถามคนก่อเหตุว่าเขาไปทำอะไรให้เหรอ
ทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้ทำไมถึงได้โหดเยี่ยมถึงขั้นต้องฆ่ากันตายขนาดนี้
ซึ่ง สรุปแล้วคนก่อเหตุ ไม่ใช่ใครที่ไหนจริง ๆหลานชายค่ะ นายโสดหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจสอบปากคำเมื่อวานน่ะ ถูกต้อง เหรอฮะ ที่อยู่ในบ้านในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะ

หลานชายนั่นแหละค่ะที่เป็นคนฆ่า
คนนี้ค่ะ ใช่คนนี้ก็คืออยู่บ้านนางธรรมแม่ของนางอาคอนนั่นแหละ ที่ล็อกตัวตั้งแต่เมื่อวานเลย

โสด มีพฤติกรรมคือติดยาบ้า

มีประวัติถูกจับดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดมาเนี่ย

ลูกแกโทรมา ว่าเข้าโรงพยาบาลอีกอะ
ตังดอยเนาะพอดีปี้มามาเจ้า
พอดีโทรหาโทรหาแก

โทรศัพท์มันเสียงมีแต่มันมีคนห้าม
แอวไปกะแอวไปเถอะเถอะน่ะ
แอบบ้านหน่อยมีคนก็จะแอบไปไปกินเมี่ยงคน
แกเป็นคนล่าเริงชอบสนุกชอบร้องเพลงชอบอาหารชอบเต้นชอบหาแก
เพราะแกเป็นคนใจดีเนี่ย พี่น้องในเปิ้ล เป็นคนที่ดี
จะเป็น น้องกะจะเป็นหลานกะกะบุ ถ้าว่าเอาถึงที่สุดถ้าเป็นหลานแล้วก็
คือตอนนี้ก็ชัดแล้วนะฮะว่าเป็นหลานชายนะครับ

เธอก็ให้สัมภาษณ์ไปก็ร้องไห้ไป

คือตอนนี้ศพของพี่สาวยังอยู่ในช่วงของการส่งไปชนะสูตรอยู่นะฮะ

แต่เนี่ยตอนที่คุยกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลา

เพราะว่าเธอเธอเชื่อเลยว่าพี่เนี่ยเป็นคนดีนิสัยดีไม่มีศัตรูที่ไหน
คนนอกเนี่ยไม่มีแน่ไม่มีเรื่องขัดแย้งอะไรภายนอกให้ทำแน่
มันก็ยิ่งน่าเสียใจที่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นคนในอะ
เป็นคนในครอบครัวเองที่ก่อเหตุแบบนี้
ซึ่งท่านผู้ชมอยู่กับเรานะครับเพราะว่าตัวของผู้ต้องหาเนี่ยเขาสารภาพแล้วว่ายังไงเนี่ย

คนที่ออกตามหาแล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือเราก็ได้คุยด้วยเดี๋ยวท่านรอฟัง
ทีนี้สรุปได้จากพยานแวดล้อมจากพยานหลักฐานทั้งหมดว่านางอาคอนเนี่ยน่าจะถูกฆ่าที่บ้าน
เพราะว่าถังสีฟ้าที่พ่นชื่อคอควายรอเรือชื่อคอน่ะก็คือเป็นถังที่อยู่ที่บ้าน
นาคอน่าจะถูกฆ่าที่บ้านแล้วก็โดนเอาถังอันนี้ครอบจากที่บ้านก่อนที่จะถูกนำไปอำพรางที่เมนท้ายหมู่บ้านนะคะ
คนที่ออกมายืนยันก็คือนายประพัทธ์ใหม่ปลาหรือว่านายเหรียญ
พ่อของนายโสดคนก่อเหตุแล้วก็เป็นพี่ชายแท้ของนางอาคอนพี่ชายคนละพ่อของนางอาคอน
เขาบอกว่าถังสีน้ำเงินที่เจอในเมนที่เขียนชื่อคอนก็คือถังของอาคอนนั่นแหละถังที่บ้านนั่นแหละพันเปอร์เซ็นต์เลยผมจำได้
เพราะอะไรเพราะผมเป็นคนพ่นสีชื่อคอนกับมือ
เขาเองนี่แหละที่เป็นคนพ่นเขียนสัญลักษณ์ชื่อนางอาคอนเอาไว้
ซึ่งถังเนี่ยเป็นถังสำหรับใส่ยาฆ่าแมลงเวลาไปผสมฉีดทำสวนลำไยค่ะ
จะอยู่ในโรงเก็บอุปกรณ์การเกษตรที่มีกุญแจล็อกกันศูนย์หายเป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยจริงที่คนนอกจะรู้และเอาถังนี้ออกไปจากในบ้านได้
แถมก่อนหน้านี้ที่บ้านมีถังอยู่สามใบ
พอนางอาคอนหายไปถังใบหนึ่งมันก็หายไปด้วยเหลือแค่สองใบ
แต่ก็ไม่มีใครผิดสังเกตตอนแรกก็คิดว่าอาจจะมีใครเอาไปวางไว้ในสวนลำไย
ผมมั่นใจเพราะว่าราคาทางเขาใช่ไหมล่ะ

ถังที่ที่ใช้ทุกวันผมเอาไปพ่นพ่นยาทุกวันทุกวันแต่ก่อนเนี่ยช่วงนี้หยุดก่อนไม่ได้พ่น ก็เลย

แล้วนี่เสร็จหอมยังตกนี่ตกที่นู่นเถอะ
คิดบ้านมีปัญหาตอนนี้แหละตอนที่ว่าถังหายเนี่ย
ก็เลยสงสัยคนในบ้าน
ท่านผู้ชมครับ สรุปแล้วเนี่ย
เหตุการณ์นี้หลานชายฆ่าน้าตัวเองนะฮะ

นี่นะครับท่านผู้ชมครับแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
หลังจากที่คุมตัวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็สอบปากคำทั้งคืนนะครับ
ชุดสืบสวนเนี่ย นายธานินใหม่ปายุสามสิบห้าปีหรือว่าในโสด
เป็นหลานชายของผู้ตายเนี่ยที่เอาตัวมาสอบปากคำ
เพราะว่าเป็นบุคคลที่ต้องสงสัยที่สุดนะครับ
ตลอดเวลาการตามหานางอาคอนนะครับในโสดเองก็หายตัวไปจากบ้านนะ
ตลอดการค้นหา ไม่ได้ช่วยตามหาน้าเลยนะฮะ

คือโอ้โหชาวโบ้งชาวบ้านเขาหากันเป็นร้อยคนอะ
โสดไม่ช่วยตามหาน้าเลยด้วยนะครับ
สอบปากคำทั้งคืนนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับวันนี้ด้วยนะครับ
สุดท้ายในโสดยอมรับสารภาพนะครับว่าเขาคือคนลงมือก่อเหตุ
ฆ่านางอาคอนที่เป็นอาแท้นะฮะ
เป็นน้องสาวของพ่อนะฮะเป็นอาแท้นะครับ
ของตัวเองนี่ฮะโอ้โหนายธานินใหม่ปาอายุสามสิบห้าปี
แต่ก็อย่างที่ ญาติบอกนะฮะ
ก็ติดคุกมาสามสี่รอบแล้วกับยาเสพติดนะคะ
เกิดอาการหลอนนะฮะวันนั้นที่นางอาคอนเขาไปหาปลาใช่ไหม ยี่สิบสองธันวาคม เห็นนางอาคอนเดิน ค่ะ ใช่
ที่บ้าน เขาเห็นหน้านางอาคอนอาของตัวเองเนี่ย
ปีศาจฮะ บอกเห็นหน้านางอาคอนเนี่ยเป็นปีศาจจะเข้ามาทำร้ายนะครับ
แล้วก็อ้างว่าตอนนั้นเนี่ย เหมือนกับว่านางอาคอนเนี่ยที่เขาเห็นว่าเป็นปีศาจเนี่ย
บอกกับเขาว่าแน่จริงเนี่ยก็มาฆ่ากูสิ
เหมือนท้าทายแบบนั้นก็คืออาการหลอนยา
ประมาณอย่างนั้นนะครับ เขาก็เลยลงมือทำร้ายครับ
จับนางอาคอนมาแล้วก็ล็อกคอแล้วต่อยเขาที่ใบหน้าจนล้มลงกับพื้น
แล้วก็หยิบไม้ซึ่งเป็นไม้ด้ามจอบเอามาตี
จนนางอาคอนเนี่ยเสียชีวิตอยู่คาที่ นี่ฮะ

นางอาคอนเขาบอกกับน้องสาวใช่ไหม อืม
บอกลูกสาวโทรมาไม่สบายเดี๋ยวไงเดี๋ยวกลับก่อน

โสดบอกเสพยาบ้าไปหลายเม็ดแล้วหลอนผมคิดว่าปีศาจ อื
ปีศาจท้าว่าแน่จริงมาฆ่ากูสิก็เลยจัดการซะเลย
ต่อยทั้งเอาไม้ตีจนเขาเสียชีวิต
หลังจากนั้นฮะพอนางอาคอนตายทีนี้ก็เหมือนกับได้สติมานิดนึง

กลัวความผิดก็เลยลากศพนางอาคอนยัดใส่ถังสองร้อยลิตรที่อยู่ที่บ้าน

แล้วยกศพขึ้นใส่รถเข็นเลยนะฮะ
เข็นรถไปยังสุสานที่ห่างจากบ้านไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
พอไปถึงสุสานก็ยกถังที่ยัดศพนางอาคอนเอาไว้เนี่ย
เอาไปยัดใส่เอาไว้ในเมน ที่เป็นเชิงตะกอนนะฮะ ค่ะ

แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติที่บ้าน
นั่งนั่งนอนอยู่ที่บ้าน
เขาออกตามหากันวันสองวันก็ไม่ได้ช่วยตามหา
ไม่หาอยู่แล้วล่ะเพราะรู้อยู่แล้วว่าเสียชีวิตแล้วอะ
คือชาวบ้านบอกว่าสุสานตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันก็นานแล้วนาน

คือก็คงจะกะว่าไม่ค่อยมีใครมาเปิดหรือยังไรเนี่ยฮะ

จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้นี่แหละนะ
ที่นั่งนั่งนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยใช้ชีวิตตามปกติเนี่ย
ตำรวจก็มาคุมตัวแล้วเอาตัวไปสอบปากคำ
วันนี้ในโสดนะครับ
ตำรวจหลังจากเมื่อคืนสอบปากคำทั้งคืน
ตำรวจเอาตัวมาสอบปากคำอีกครั้งนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะสอบถามถึงมูลเหตุต่างครับทุกผู้ชมครับ

นี่ตอนนั้นที่เอามาสอบปากคำอีกรอบนะฮะ
เขาก็บอกว่าเมายาอยู่แต่ไม่ได้ฆ่า

ยอมรับสารภาพจนได้นะครับว่าเขาฆ่านางอาคอนนะฮะที่เป็นอาของเขานะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมฮะดูกันอีกสักครั้งนะครับ
ตำแหน่งบ้านของนางอาคอน กับนายธานินหรือว่าในโสด ที่เป็นอากับหลานกันเนี่ย ค่ะ

พื้นที่เดียวกันบ้านคนละหลังเท่านั้นเองนะฮะ

ถูกต้องครับ อยู่ข้างบ้านของนางอาคอนซึ่งเขาก็จะมีโกดังเก็บหอมแดงด้วย

ใช่มีประตูเข้าออกอยู่สองทางนะครับเป็นโกดังเก็บของนะกับทางฝั่งของบ้านที่เป็นประตูเข้าออกนะครับ
แนวทางการสืบสวนเนี่ยตัวในโสดผู้ต้องหาเนี่ยเขายอมรับว่าเขาฆ่านางอาคอนจริงนะ ค่ะ
ทำคนเดียวเขาบอกทำคนเดียวไม่มีใครเกี่ยวข้องด้วยแต่ตำรวจชุดสืบสวนยังไม่ปักใจเชื่อ
ไม่ว่าจากการลงมือฆ่าหรือว่าการเอาศพไปอำพลางนะครับ
ตอนนี้ พุ่งเป้าไปที่นายสมศักดิ์ ลูกชายคนสุดท้องของบ้าน
แต่ว่านายสมศักดิ์เขาก็ยังปฏิเสธอยู่นะครับ
เขายืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ในเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับ
ก็ให้การ รับรับนะครับว่าเป็นบุคคลที่ได้ทำร้ายผู้ตาย

ให้การเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนทำร้ายเนื่องจากว่า
ในครั้งแรกเนี่ยเขาเห็นหน้าของของผู้ตายเนี่ยไม่ใช่น้าของตัวเองนะครับ
น่าจะมีอาการของหลอนเขาเป็นคนที่เสพยาเพิ่งจะออกจากคุกมานะครับ
ก็น่าจะเกิดการหลอนนะครับแล้วก็ลงมือทำร้าย
ขณะนี้เนี่ยรับคนเดียวนะครับแต่ว่าในรายละเอียดอื่นอื่นเนี่ยนะครับ
เจ้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนนะครับเรายังไม่ได้ตัดประเด็นว่ามีคนอื่นร่วมด้วยหรือไม่
มูลเหตุจูงใจมีอย่างอื่นหรือไม่เนี่ยนะครับเราต้องทำงานต่อไปนะครับ

ดูจากรูปการณ์แล้วน่าจะทำคนเดียวได้ไหมครับ ได้ฮะ
ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้งเป็นคนเดียวและมีผู้อื่นช่วยนะครับ
พอในโสดยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าอาของตัวเองนะคะครับ
ตำรวจไล่ตรวจสอบประวัติเลยค่ะย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อย
ถูกจับคดีครอบครองยาเสพติดนะคะเป็นคดีเยาวชน
โดนจับตั้งแต่เป็นเยาวชนแล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ยังคงเป็นคดีครอบครองยาเสพติดอยู่
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็เป็นคดีครอบครองยาเสพติดอีกค่ะ
จนกระทั่งกุมภาพันธ์ปีหกสามเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้หกเดือน
ล่าสุด ก่อเหตุฆาตกรรมเลยทีนี้ฆ่าอาตัวเอง
ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากการเสพยาเสพติดอีกอยู่ดีนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเลยค่ะ ครับ
ส่วนที่เมนสุสานท้ายหมู่บ้านนะคะหลังจากที่ตำรวจไปลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วเนี่ย
ทีมข่าวเราก็ลงไปดูด้วยอะทีมข่าวเขาก็บอกว่าเมนนี้เนี่ยเป็นเมนที่สร้างขึ้น
แล้วก็ปรับปรุงให้ดูใหม่ได้ประมาณสักห้าปีแล้ว
ปกติใช้ประกอบพิธีชาปนกิจศพไปไม่กี่ศพเท่านั้นเองค่ะ
เมนแห่งนี้เนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้แล้วก็อยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านนางอาคอนผู้ตาย
เหมือนกับที่ พระบอกว่าให้ไปหาทางทิศตะวันตกเลยเหรอพระที่นั่งทางในบอก
บอกว่าอยู่ในอาคารฝั่งทิศตะวันตก

ทีนี้เมนเผาศพนี้เนี่ยนะคะมีทางขึ้นสามทางด้วยกัน
คือสองทางด้านข้างเป็นบันไดสำหรับเดินขึ้นเจ็ดขั้น
ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นทางลาดสำหรับเข็นสิ่งของ
หรือว่าสำหรับผู้มีความบกพร่องทางร่างกายหรือว่าผู้พิการที่จะใช้ขึ้นลงนะคะ
จุดที่น่าสังเกตของทางขึ้นตรงนี้ก็คือว่าทางขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างลาดชัน
คุณผู้ชมลองดูลักษณะความลาดชันเนี่ยมันค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ
ทีมข่าวเราบอกว่าประเมินด้วยสายตาแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสักสี่สิบองศาได้
เพราะฉะนั้นลองนึกภาพในโสดคนเมื่อกี้นี้
รูปร่างเขาก็ไม่ได้ดูแข็งแรงอะไรมากเนอะก็ตัวผอม
นายโสดกับรถเข็นที่มีถังสองร้อยลิตรและมีศพนางอาคอนอยู่ในนั้นน่ะ ครับ
เข็นคนเดียวขึ้นไปถึงด้านบนได้จริงเหรอ
มันก็มีทั้งจุดที่เป็นบันไดกับทางลาดใช่ไหม
ไดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วแหละ ทุลักทุเลแน่นอนเพราะว่ารถเข็นรถเข็นมันใหญ่เหมือนกันนะถูกไหมคะ
มันก็ต้องขึ้นทางลาดนี่แหละแต่ไอ้ทางลาดชันแบบนี้สักสี่สิบองศาได้
วกกับน้ำหนักของศพที่อยู่ข้างในบวกกับน้ำหนักของถังสองร้อยลิตรอีก
แรงของในโสดคนเดียวเข็นขึ้นไปได้จริงเหรอ
มันก็เป็นทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ หรือว่า จะแบกยกถังขึ้นไปมันก็เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ทั้งนั้นมันก็ มันก็อยู่ที่การ อ่า

จุดสังเกตที่ทีมข่าวเราบอกว่าประเมินด้วยตาแล้วมันดูยาก อะว่าอย่างนั้นละกันก็เดี๋ยวรอให้ตำรวจเขาสืบสวนสอบสวนกันต่อไป เบื้องต้นตอนนี้ศพของนางอาคอนนะคะญาติไปติดต่อรับศพจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วทำการชันสูตรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นำกลับมาตั้งไว้ที่วัดบ้านโป่ง ครับ ครับ ครับ
เพื่อเตรียมทำพิธีกรรมทางศาสนาแล้วแล้วก็เตรียมที่จะมีพิธีชาปนกิจ
วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนี้ทันทีเพราะว่าตามความเชื่อของคนทางภาคเหนือค่ะ
เขาเชื่อกันว่าศพที่เสียชีวิตจากการตายแบบผิดหลักธรรมชาติ
หรือว่าการถูกฆ่าถูกทำให้ตายแบบนี้จะไม่มีการทำศพ
แล้วก็เอานำศพกลับมาตั้งที่บ้านหรือยังไงถ้าจะตั้งศพทำพิธีกรรม
ก็คือจะไม่เก็บเอาไว้นานนะคะ ก็อยู่ที่วัดแล้วก็รอชาปนกิจเลย
อ่าใช่ค่ะ ทีนี้ทีมข่าวเราเดินทางย้อนกลับไปที่บ้านของนายประพัฒน์ ครับ
พ่อของนายโสดคนก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลูกชายเนี่ยสารภาพกับตำรวจแล้วว่าเป็นคนฆ่าอาของตัวเอง
ครับ ก็ไปคุยกับพ่อพอนายประพัทธ์รู้เรื่องนะคะ
คุณรู้ไหมว่าพ่อพูดว่าไง พ่อคิดอยู่แล้ว ว่ายังไงฮะ
คิดอยู่แล้วเลยเหรอ พ่อคิดอยู่แล้ว มันไม่มีใครหรอกที่จะมาฆ่าอาคอนอะ
ดูจากคนในครอบครัวคือพอหลักฐานทุกอย่างมันชี้มาเป็นคนใกล้ตัว
ตำรวจเนี่ยเขาก็รวบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วก็สอบปากคำครั้งแรกก็คือน้องชายคนเล็ก
กับลูกชายของเขาถูกไหมพ่อบอกตอนนั้นพ่อก็คิดอยู่แล้ว
สงสัยเหมือนกันเพราะว่าลูกชายพ่อเนี่ยมันเมายาบ้าหนักมากแต่ก็งงเหมือนกันว่ามันต้องเมายาหนักขนาดไหนเหรอ
ถึงเกิดภาพหลอนจนจำหน้าอาของตัวเองไม่ได้จำหน้าน้าของตัวเองไม่ได้เนี่ย
ซึ่งจริงแล้วถ้าเอาเวลาปกติเวลาไม่เมายาครับความสัมพันธ์ระหว่าง
น้าหลานสองคนนี้นายโสดกับนางอาคอนรักใคร่กันดีนะคะนางอาคอนเนี่ยทั้งรักแล้วก็ดูแลนายโสดเป็นอย่างดี
ขณะในอดีตในโสดถูกจับดำเนินคดีฐานเสพยาบ้ามียาเสพติดครอบครองไม่รู้กี่คดีครั้งแล้วครั้งเล่า
นางอาคอนนี่แหละเป็นคนส่งข้าวส่งน้ำและเป็นคนไปประกันตัวให้ด้วย อืม
ไม่ใช่พ่อแต่เป็นนางอาคอน แล้วคุณต้องเมายาต้องหลอนยาขนาดไหนถึงเห็นผู้มีพระคุณขนาดเนี้ย โอ้โห
คนในครอบครัวขนาดเนี้ยเป็นปีศาจไปขนาดนั้นได้ อืม
พ่อบอกว่าพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันลูกพ่อมันตกเป็นธาตุยาบ้า
ก็ขอให้ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วกัน
ประหารก็ไม่ว่าจะจำคุกอะไรก็ไม่ว่าพ่อแล้วแต่กฎหมายเลย
เสียใจกับที่มันทำนะลุงนะ มันน่าจะทำสักหน่อยเลย
ก็ยังมันมันน่าจะทำเลยจะเสียใจขนาดละ ครับครับครับ ไม่คิดว่าจะต้องมาทำ
สำหรับพี่โสดกับป้าเขามีอะไรบาดหมางต่อกันไหมครับ ไม่มีนะครับไม่มี

ห้องนะนะนะคุกกรรมมันฮักนะมันนะมันก็ฮักมันขนาด
แล้วตัวตัวพี่สวดก็รัก รัก
เพราะมันเล่นยานะเล่นของนะอู้ตรง

มันกินขึ้นไปเยอะแล้วประสาทหล่อน

คือพอฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย
มันคิดถึงคำที่เขาบอกว่าทำคุณบูชาโทษนะฮะ

นะฮะพ่อบอกว่า
ลูกชายเนี่ยโอ้โหติดยาเสพติดติดยาบ้าอย่างหนัก

เนี่ยคอยประกันตัวให้อยู่เรื่อย

คนที่คอยประกันตัวคอยช่วยเหลือเรื่องคดีความให้กับ

เวลาถูกจับคดียาเสพติด

ผู้ชายคนนี้หลอนยาเสพติด

แล้วคิดว่าเป็นปีศาจจะมาทำร้าย

ทางคดีเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไล่กันต่อไปนะครับ

โอ้โหมีเสพบ่อยเหลือเกินนะ

หลอนเนี่ยหาง่ายเหลือเกินยาบ้าเนี่ย มันเม็ดหนึ่งสักกี่บาทเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยหาซื้อได้ง่ายเหลือเกินนะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสุสานท้ายหมู่บ้านที่มีเมนนะครับ

จากหน้าบ้านของนางอาคอนเนี่ย

ถนนในหมู่บ้านถ้าไปตามทางเลยนะ

จะมีกล้องวงจรปิดอยู่สองจุดนะครับ
จุดแรกนะครับ

กับอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงสามแยก

นี่ฮะแต่ทั้งสองจุดนะครับ

ก็เลยไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้นะฮะ

เข็นศพการเอาศพอะไรออกไป
หลังจากที่ผู้ต้องหาบอกว่าก่อเหตุที่บ้าน
แล้วก็เอาศพใส่รถเข็นแล้วก็เข็นออกไป
ระหว่างทางจากบ้านไปสู่สารท้ายหมู่บ้าน
จะเป็นถนนลูกรังนะครับไม่มีบ้านคนเลยนะครับ

ถ้าไม่จำเป็นนะเขาก็จะไม่ได้ผ่านทางนี้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนที่ว่าผู้ต้องหาบอกรอจนค่ำหน่อยใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็ถึงเข็นออกไปนะฮะเพราะว่าจะปลอดคนเนี่ย
ก็ยิ่งไม่มีคนใหญ่นะฮะ
ตามความเชื่อคนในหมู่บ้านเนี่ยเชื่อว่า
คือแถวเนี้ยมันเป็นเมนอะเป็นที่เผาศพอะ
ไม่มีธุระปะปังไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็ไม่มา
คือมันเหมือนเป็นที่ที่ไม่น่าไปอะ ถูกต้อง
แล้วตัวเมนเนี่ยที่เป็นเมนของหมู่บ้านอะ
เป็นสุสานท้ายหมู่บ้านไม่ใช่ของวัดนะ
ค่ะ อันนี้เป็นของสุสานของหมู่บ้านเขาเนี่ย อ่า
เขาไม่มายุ่งไม่มาทำความสะอาดอะไรเลยนะฮะ
เหมือนกับความเชื่อว่าคือถ้าคุณมาเตรียมมาทำความสะอาด
มาเก็บกวาดเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีคนใช้งาน
เดี๋ยวมันก็ได้ใช้งานอืมเพราะฉะนั้นคนในหมู่บ้านเนี่ย
เขาถึงไม่ค่อยมานะก็เลยผู้ต้องหาก็เลยคงจะมองว่า
อย่างนั้นเอาศพมาทิ้งตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ
เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะครับผู้ใหญ่ดานัยใหม่ปา
อายุสี่สิบแปดนะครับผู้ใหญ่บอกกับเราว่า
หลังจากที่นางอารีน้องสาวนางอาคอนมาแจ้ง
บอกว่านางอาคอนพี่สาวหายไปเนี่ย ผู้ใหญ่ก็รีบแจ้งตำรวจก่อน
แล้วก็เกณฑ์คนในหมู่บ้านช่วยกันออกตามหานะ
คือญาติญาติเขาก็ไปถามพระรูปหนึ่งที่เคารพนับถือ
พระเขาบอกว่าให้ไปหา นางอาคอนเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านหรอก
ไล่หาไปทางทิศตะวันตกของบ้านอะ เขาก็ลองไปหาตามนั้น ค่ะ
จนกระทั่งไปเจอศพช่วงเที่ยงที่สุสานที่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกของบ้านจริง
นะฮะเจอช่วงยี่สิบสี่ธันวาคม เมนแห่งนี้ผู้ใหญ่บอกว่าเดิมเป็นพื้นที่ป่ารกร้าง
คือมันน่ากลัวมากไม่มีใครกล้าสัญจรผ่านนะครับ
ก็คือปล่อยเอาไว้นะมีศพเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเผา
ครั้งล่าสุดที่เผาศพของชาวบ้านในพื้นที่
ก็นู่นอะ ปีกว่าแล้ว
ตอนนั้นมีคนในหมู่บ้านอายุหกสิบเก้า

มีภายมาเลยเขาว่าเป็นเปิ้ลจะถือเคล็ดกันนะว่าบะหมี่อย่างนี้ถ้ามันมีงานศพนี่เปิ้ลมามือเพี้ยวนี่นะมือเพี้ยวมือทางสักอย่างปอบมันลกเยอะนะ เพราะว่าทางภาคเหนือเขาจะถือเคล็ดน้อย
ครับ ถ้ามาทำให้มันเป่งเนี่ยมันจะมีการ เกิดการเจ็บการเป็นขึ้นไหมเนาะ
แล้วก็วันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ออกตามหานางอาคอนกันก่อนจะเจอศพเนี่ย
เราได้คุยกับนายอำนวยชัยวงศ์
เป็นสารวัตรกำนันตะบนโปงทุ่งนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้ที่ออกค้นหานางอาคอนนี่ฮะ
เขาก็ไป
เปิดไปทำอะไรให้เราดูเลยนะฮะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยพอมาถึงเมนท้ายหมู่บ้านเนี่ย
เห็นประตูปิดล็อกแบบนี้ปิดล็อกเรียบร้อยเลยนะ
แต่ที่ผมเอกใจก็คือเอ๊ะบานล็อกของประตูเตาเผาเนี่ย
ปกติมันไม่มีใครมาดูแลอยู่แล้วใช่ไหม ค่ะ
ปกติมันเถาวงเถาวันมันเลื้อยปิดเต็มไปหมด อืม
ทำไมเถาวันมันถูกดึงจนขาด เออ
ที่บานประตูโอ้ ช่างสังเกตมากนะคือนายอำนวยเขาบอกว่ามันเหมือนกับมีคนมาดึงมาทำลายเถาวัลย์อะไรแบบเนี้ย อ่าก็เลย เปิดประตูออกมานะฮะพอเปิดออกมาเนี่ยเจอนางอาคอนจริงๆนะฮะ นั่นน่ะสิ ค่ะ อืม
คือช่วงนั้นก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเห็นแค่เถาวันขาดขาดแล้วมาเปิดประตู
ตรงเชิงตะกอนเมนเผาศพอะนะมันเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เนี่ย
เขาลองโทรศัพท์เข้ามือถือของนางอาคอนผู้ตายด้วย ค่ะ
แล้วมันมีเสียงโทรศัพท์ดังออกมาจากเมน มันห่างจากที่เขายืนอยู่เนี่ย
ประมาณห้าสิบเมตรเขายืนยันว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์ อืม
แล้วสังเกตไปเนี่ยโอ้โหปกติมันลกมากเถาวงเถาวันขึ้นเต็มไปหมด
เถาวันมันถูกดึงขาดหมด ก็เลยไปเปิดประตูเมนดู
ก็เจอศพนางอาคอนนะฮะอยู่ในถังพลาสติกสองร้อยลิตรสีฟ้าครับ
มาดูดูแล้วเสียงโทรศัพท์มันดังมายืนข้างล่าง
ว่าโทรศัพท์มันดังอยู่ข้างในเมน เขาก็ก่อนเขาจะเปิดนะ
เขาจะถ่ายรูปไว้แล้วก็ปุ๊บเขาเปิดก็มีเห็นถังสองพันลิตรสีฟ้า
พ่อหลวงด้านในใบปลาก็ผลักดูว่ามันเออมันหนัก
ก็เลยไม่ต้องไม่ยกอะไรนะเขาผลักดูเฉยเขา
ปิด ไว้ พอจับดูแล้วมันมันหนักผิดสังเกต ค่าผิดสังเกต

นี่ฮะคือไม่ต้องยกดูเลยฮะ คนที่เจอบอกแค่ลองผลักผลักดู
โอ้โหมันหนักแล้วแบบเหมือนต้องมีใครอยู่ข้างในอะแจ้งตำรวจเลย
ค่ะ โอ้โหนี่ตรงนี้ฮะ ห่างจากบ้านมาทางทิศตะวันตกอะนะ
เมตร ครับ ก็มีพระอาจารย์ใช่ไหมที่เขาบอกว่า
ให้มาหาตรงตรงจุดตรงเนี้ย ใช่ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกที่ครอบครัวหากันเองอะ
ก็ลองพึ่งศัยศาสตร์ดูก็เป็นพระอาจารย์ท่านนี้ค่ะนั่งทางในแล้วบอกว่า
นางอาคอนอยู่ในอาคารฝั่งทิศตะวันตก อืม นี่ค่ะ โอ้โห
พระอาจารย์เชษนะคะจำวัดอยู่สำนักสงฆ์เกาะหลวงตำบลโปงทุ่ง
ก็เป็นพระที่ชาวบ้านแล้วก็ญาติผู้ตายเคารพนับถือ
ทีมข่าวเราก็เลยแวะไปหาท่านนะคะไปพูดคุยกัน
ซึ่งพระอาจารย์เชษบอกว่าหลังจากที่พี่น้องนางอาคอนโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือเนี่ย
ท่านก็นั่งสมาธิแล้วก็ภาวนาขอให้ครูบาอาจารย์ช่วยดนบันดาล
ก็เป็นบารมีของครูบาอาจารย์นี่แหละทำให้ท่านเนี่ยมองเห็นจุดพบศพ
ซึ่งพระอาจารย์เชษก็บอกว่าพระอาจารย์เชษสามารถมองเห็นหน้าตารูปพรรณสันฐานคนร้ายด้วยนะ
แต่บอกไม่ได้ว่าเป็นใครเพราะว่าถ้าพูดไปแบบไม่มีหลักฐานเนี่ยเดี๋ยวไม่มีคนเชื่อ
มันรู้แล้วถามว่าการดูแบบนี้เราไปพูดแล้วไม่มีหลักฐานใครจะเชื่อ
เดี๋ยวเขาก็หาความใส่เราสิ
เขาโทรมาก็ถามอายุเท่าไหร่เกิดวันอะไรก็ดูไปงั้น อืมทำไม

อืม คือพระอาจารย์มีอ่าเห็นทางในเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่เห็นทางในอะไรหรอกบารมีครูบาอาจารย์เฉย
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะครับแต่ว่าตอนที่ไปหาก็เจอจริงนะฮะ
ใช่ก็ตามจากเสียงโทรศัพท์ที่เรียกเขานี่แหละ
คดีนี้ถือว่าสะเทือนขวัญของผู้คนในพื้นที่และคนที่ได้ยินได้ฟังข่าวนี้
ยังไงก็ยังมีแง่มุมที่ต้องตามต่อนะครับเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามให้นะฮะ